คะไปดูกันต่อที่กำแพงเพชรนี่ก็เรื่องของวงการสงฆ์เช่นเดียวกัน
หลวงตาแทงหลวงตาสาเหตุเพราะว่าเครียด
เครียดที่ไม่มีกิจนิมนต์อีเวนต์หายกิจนิมนต์น้อย
ไม่มีชาวบ้านนิมนต์ออกกิจหรืออะไรต่างนะคะเครียดค่ะ
สุดท้ายแทงกันแบบนี้และที่สำคัญคือตรวจสอบพบว่าในกุฏิของหลวงตาที่เป็นมือแทงเนี่ยมีขวดเหล้าขาวตกอยู่ด้วย โอ้โห
และหลวงตาคนที่เป็นมือแทงก็หายไปแล้วนะคะตอนนี้ ชาวบ้านค่ะได้รับแจ้งแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตำรวจเองก็ได้ประสานแจ้งจากผู้นำชุมชนอีกทีหนึ่งนะคะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นี่คือสภาพที่เป็นอาการบาดเจ็บของหลวงตาคนที่โดนแทงค่ะคุณผู้ชม
มีเลือดไหลอาบท่วมแขนแบบนี้เลยนะคะทราบชื่อพระสงฆ์หลวงตาที่ถูกแทงเนี่ย
คือพระชูชีพวัยหกสิบสี่ปีนะคะท่านถูกแทงเข้าที่บริเวณแขนซ้ายจนได้รับบาดเจ็บเลือดไหลอาบแบบนี้
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองขลุงค่ะ ซึ่งตัวพระที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
คือพระที่อยู่วัดเดียวกันนั่นแหละคือพระวันไขนะคะ
วัยหกสิบสามปีก็บุกเข้าไปแทงในกุฏินะคะของพระที่บาดเจ็บแบบอุกอาจมาก
ในขณะที่พระที่บาดเจ็บอยู่กำลังจำวัดอยู่ในกุฏินะคะ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าในกุฏิของพระวันไขคนที่ก่อเหตุเนี่ย
นี่ค่ะ คนที่ก่อเหตุนะคะ ปรากฏว่าในที่เกิดเหตุนี่ดี
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะมีเลือดไหลตกอยู่แบบเยอะมาก
หยดเป็นแนวทางและที่สำคัญในกุฏิของพระวัญชัย
พระคนก่อเหตุเนี่ยมีกลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
แล้วก็มีขวดเหล้าขาวตกอยู่ด้วยค่ะ ข้างกันปรากฏว่ามีอีกขวดนึงด้วยนะ อืม
ไม่ได้มีขวดเดียว ขวดนึงเนี่ยคือเหมือนเปิดกินปกติ ครับ
อีกขวดนึงผสมน้ำผึ้งแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กันนะคะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาดูแล้วก็วิภาควิจารณ์ต่างนานา
ซึ่งได้เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าตอนช่วงเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าพระวัญชัยเนี่ยมีมีดเอามีดมาแทงตัวเอง
ทีนี้พระวัญชัยเนี่ยก็โอ้ตอนแรกตอนเองเขาคิดว่า
มันอาจจะเป็นการหยอกล้อเล่นกันระหว่างหลวงตาทั้งสองคนหรือเปล่า
แต่พอออกมาดูปรากฏว่าถูกแทงจริงอะนะคะ
ส่วนต้นสายปลายเหตุเนี่ยตอนแรกเนี่ยในส่วนของพระทองแดงเอง
ก็บอกว่าไม่รู้นะว่าพระทั้งสองเนี่ยทะเลาะอะไรกัน
หรือว่ามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า
ในขณะที่พระที่ถูกทำร้ายค่ะพระชูชีพ
ตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการเย็บบาดแผลที่บริเวณแขน
ชาวบ้านต่างนานาก็เข้ามาวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์
ทำแบบนี้มันเหมาะไหมแล้วก็มีข้อมูลจากผู้สื่อข่าวด้วย
คือบอกว่าเหมือนตัวพระคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาน่าจะเครียด
เครียดที่ไม่มีกิจนิมนต์
คือชาวโบ้งชาวบ้านต่างคือไม่นิมนต์หรือเปล่าออกกิจหรืออะไร
สุดท้ายเครียดกินเหล้าไหมอันนี้ไม่ทราบนะ
ก่อนก่อเหตุเขามีการกินเหล้าหรือเปล่า
สุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบอุกอ่านในวัดแบบนี้แหละค่ะ
จังหวะที่ก่อเหตุเห็นบอกว่าบุกไปถึงแบบกุฏิเขาด้วย
ชนิดที่แบบว่าเคาะประตูเรียกเปิดปุ๊บใช้มีดแทงปั๊บเลย
คือมันมันหนักมากเลยนะแบบนี้
ยังไงก็ฝากตรวจสอบดูหน่อยแล้วกันนะคะ
ลองฟังเสียงคนเจ็บหน่อยค่ะ พอเขาเขามาเรียกไงมาเรียก เราก็นึกว่าจะไปตรวจ
พอเข้ามาก็ถึงก็ อุ้ยเอ้ยแทงเลย แทงกงเข้ามานี่เลย ก็แค่รับอย่างนี้ ก็เลยโดนนี่กระเด็นเลยนะ มันโดนยังกระดูกอะ แทงเลย ทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคย ไม่เคย ทะเลาะ คือโชคดีของพระที่บาดเจ็บนะคะที่
เขาแบบเหมือนเบี่ยงตัวไม่ทันคือเบี่ยงตัวทันอะไม่งั้นคือโดนแทงถึงจุดที่แบบสำคัญมากกว่านี้นะคะโชคดี

แล้วก็ดำเนินคดีเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียมากนะ
ไหนจะเรื่องของขวดเหล้าขาวที่ตกอยู่ในกุฏิเอง
ไหนจะพฤติกรรมการก่อเหตุเองนี่นะคะพระวัญชัยพระรูปที่ก่อเหตุ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันนะครับไปดู